ก่อนหน้านี้นะคะแคมเปญต่างนะคะเวลาสร้างขึ้นมาแล้ว
ก็ต้องลงพื้นที่ไปทำความเข้าใจกับประชาชน
การลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่มันก็เป็นการสร้างความมั่นใจ
แต่โครงการประชาสัมพันธ์หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ใช้เรื่องของการลงพื้นที่ไม่ได้นะคะ
เพราะว่าระยะห่างทางสังคมเรายังต้องปฏิบัติอยู่

เจ้าหน้าที่ที่ภูเก็ตค่ะก็คือเทศบาลป่าตองภูเก็ต
ปรับวิธีนะคะถ้าลงพื้นที่ไปพูดคุยไม่ได้
ก็ใช้รถแห่ละกันไปดูกันค่ะ
ความร่วมมือนักท่องเที่ยว งดการรวมกลุ่มกันในที่สาธารณะ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า รวมถึงขอให้ท่านเว้นระยะห่างทางสังคม และหลีกเลี่ยงการพบปะกับผู้อื่นให้มากที่สุด
ด้วยการพักอาศัยอยู่ในบริเวณโรงแรม ขอบคุณครับ
นี่ค่ะนี่เป็นเนื้อหานะคะของรถแห่

ประชาชนและนักท่องเที่ยวในป่าตองภูเก็ต

มีภาษาอังกฤษด้วยนะคะก็เพื่อทำความเข้าใจ
และลดการเสี่ยงการแพร่ระบาดในพื้นที่ภูเก็ตนั่นเองนะคะ
มาตรการหนึ่งในมาตรการที่ขอความร่วมมือ

ออกไปข้างนอกน่ะไปได้แต่ว่าต้องจำเป็นจริง
โดยเฉพาะถ้าไปหาหมอมันจำเป็นต้องไปเลยค่ะ
คนป่วยเนี่ยนะคะที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ตำบลบ้านโคกไร่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
เขามีไอเดียขานรับมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม
จ่ายยาให้คนไข้รูปแบบใหม่แบบนี้ค่ะ
ไหลลงมาเลยนะคะสู่มือประชาชนเลย
และวัดระยะมาสองเมตรเป๊ะพอดีนะคะ
สัชกรกับผู้ป่วยนะคะ ส่วนกรุงเทพมหานคร
ตอนนี้ยังคงต้องมีการเดินทางอยู่นะ
บางคนเนี่ยก็ต้องไปทำงานนะคะบางคนก็ต้องนั่งรถเมย์ไง
ขอสมกขานรับก็คือกำหนดจุดนั่งและจุดยืน
บนรถโดยสารรถเมย์ทุกคันให้เป็นไปตามมาตรการ
ระยะห่างทางสังคมนะคะขอความร่วมมือผู้ใช้บริการค่ะ
ดูภาพตามไปเลยนะคะขอความร่วมมือผู้ใช้บริการ
ไม่นั่งบนเบาะที่ติดสติ๊กเกอร์ข้อความงดนั่งชิดโควิดป้องกันได้
ซึ่งกำหนดให้ที่นั่งเดี่ยวสามารถนั่งได้ตามปกติ
มันจะมีสองฝั่งใช่ไหมที่นั่งเดี่ยวนั่งได้ตามปกติ
ส่วนที่นั่งคู่ที่นั่งคู่อาจจะเหงาหน่อยนะช่วงนี้
เพราะว่านั่งได้คนเดียวนะคะแม้ว่าคุณจะมีคู่คุณก็นั่งข้างกันไม่ได้เนี่ยนะคะ
รวมทั้งได้กำหนดจุดยืนบนพื้นรถโดยสารเว้นระยะห่างห่างกัน